ต่อเนื่องนะครับสำหรับพายุวิพา

ถึงแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง

การอ่อนกำลังของพายุลูกนี้ทำให้
การเคลื่อนตัวค่อนข้างที่จะช้าเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็ฝนที่สะสมมาก่อนหน้านี้

ว่าก่อนหน้านี้มีการเคลื่อนตัวนะครับในบริเวณทะเลจีนใต้มีการสะสมความชื้นมีการสะสมเรื่องของฝนเนี่ยนะครับเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุพอเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งเนี่ยนะครับก็จะค่อยๆขยับเข้าไปปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยครับซึ่งแบบนี้เอง

พื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็อีสานตอนบนนะครับเต็มๆเลยดังนั้นในช่วงวันอาทิตย์หลายจุดหลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือคงจะต้องเตรียมรับมือฝนที่อาจจะตกต่อเนื่องตลอดทั้งวันซึ่งอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติตามมานะครับแน่นอนจากฝนที่ตกลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้อุณหภูมินั้น
ลดต่ำลงทั่วทั้งประเทศนี่คือเรื่องที่จะต้องเตรียมรับมือกันนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปและทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์ม